คุณผู้ชมคงเคยติดตามเรื่องของคลิปวัยรุ่นตีกันโดยเฉพาะตามเวทีหมอลำเนี่ย
เกิดขึ้นบ่อยมากแล้วเราก็เคยนำเสนอกันไปแล้วแต่ว่าล่าสุดนี้เกิดขึ้นที่ร้อยเอ็ดตีกันเหมือนกัน
แต่เวทีนี้เขาบอกว่าเปิดฉากตีกันแป๊บเดียวแล้วก็จบกันง่ายเลย
เหตุเป็นเพราะว่าผู้ใหญ่บ้านไม่ห้ามแล้วก็ยุส่งอีกต่างหากบอกตีตีกัน
เอาให้พอใจแล้วก็หยุดเองนะ นั่นน่ะสิ บางคนยิ่งยุแล้วยิ่งทำไง

มีวุฒิตีไป ตีขวดตีอ้าวลึกไปขวดอะแล้วมึงหนาไปผู้ได้ตีขวดอะ เออมึงเอาพี่น้องมึงเอา
ประหนึ่งเวทีภาคมวยอะคือผู้ใหญ่บ้านอะ
ถือไมค์แล้วก็พากต่อเลยเอาเลยตีกัน
เอาตีกันให้พอใจนะเอาตีกันเลยเนี่ยเขา
ให้มาดูคอนเสิร์ตฟรีก็ไม่เอานะคะ
ก็เลยกลายเป็นเวทีมวยไปแบบนี้
ตีกันจนชุนละมุนฝุ่นตลบอย่างที่เห็นเนี่ยแหละ
ผู้ใหญ่บ้านไม่สนใจไม่ห้ามอะไรเลยนะคะ

นะคะแล้วก็ไม่ห้ามปรามเลย
ไปสักพักในกลุ่มวัยรุ่นเลือดร้อนก็เลยหยุด
ทะเลาะวิวาสและแยกย้ายกันไปเองอ่าก็ได้ตีกันสมใจนะคะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในงานบุญที่วัดดงมุงบ้านหนองตออำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด
เมื่อวันอาทิตย์สิบเก้าพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เองเจ้าของเฟซบุ๊คชื่อแมน
ผู้ใหญ่บ้านว่าบ่ว่าวหลายเจ็บคอก็คือถ้าชอบตีก็ตีกันไปนะคะ
ผู้ใหญ่บ้านไม่พูดมากเจ็บคอหน้างานวันนี้เล่นสองชั่วโมงพอครับ
อันนี้ก็คือเป็นวงที่เขาไปเล่นแหละเขาก็เลยถ่ายคลิปเอาไว้เลยนะคะ
หลายคนเห็นคลิปแล้วถูกใจวิธีการของผู้ใหญ่บ้านบอกว่าเออดีเหมือนกัน
เจอแบบนี้ไม่ต้องพูดมากให้เจ็บคออยากตีก็ปล่อยตีกันไปเดี๋ยวเหนื่อยก็เลิกกันไปเองนะคะ
หลายคนยังเข้าไปชื่นชมด้วย และบอ กว่า มักหลายผู้ใหญ่แบบ นี้ก็บอกว่าชอบมากๆเลยแหม บอกได้เลยว่าตีกัน ครับชนกันแบบนี้เอายังไผผู้ใดมี พื้นที่ ไว้
มีผู้ใหญ่บ้านแบบนี้นะคะถือเป็นวิธีการที่ดี
ถ้าเจอเหตุวัยรุ่นตีกันหน้าเวทีหมอลำอีกไม่ต้องห้ามเดี๋ยวพลเมืองดีเข้าไปห้ามจะพลอยเจ็บตัวไปด้วย
เพราะฉะนั้นปล่อยให้ทะเลาะกันไปแบบนี้ก็ดีสักพักก็หยุดกันไปเอง
ถ้างานคอนเสิร์ตหมอลำที่ไหนอยากจะเอาไปใช้วิธีการแบบนี้บ้างก็คงไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์นะคะ